หลังจากที่รัฐบาลของเราเนี่ยค่ะก็สั่งให้หยุดนะคะ
ร้านอาหารร้านชาบูกันไปสองเดือนเต็มนะคะ
ที่คู่รักบอยเจี๊ยบต้องปิดร้านไปค่ะ
ล่าสุดนะคะอย่างที่ทราบกันค่ะมีการคลายล็อกกันแล้วนะคะ ค่ะ
ซึ่งคู่รักคู่นี้นะคะก็เลยขานรับนะคะ
เปิดร้านค่ะสยองนโยบายสนองนะคะนโยบายรัฐนะคะ
จัดโต๊ะนั่งกินหนึ่งหม้อต่อหนึ่งคนแล้วก็ห่างกันหนึ่งเมตรด้วยค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะทั้งคู่ให้พี่สื่อมวลชนไปเก็บภาพ
เปิดร้านวันแรกนะคะพร้อมโชว์มาตรการต่าง
ความสะอาดความปลอดภัยครบค่ะ
พร้อมเผยว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังดูแลลูกน้องทุกคนเช่นเดิมนะคะ
แถมยังทำอาหารแจกจ่ายทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็แจกจ่ายคนยากไร้ทุกวันนะคะ
ที่หน้าร้านเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
เพราะว่าบอยเจี๊ยบรู้ซึ้งดีค่ะ
ถึงหัวอกคนตกยากนะคะอย่างที่ทั้งคู่เนี่ยเคยติดหนี้ห้าสิบล้าน
คือเขาเคยออกมาเปิดใจครั้งนึงนะคะว่าแบบโอ้โหครั้งนึงแบบ
หนี้กว่าจะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยโอ้โหสู้กันยิบตาเลยล่ะค่ะนะคะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะ
เข้ามาเนี่ยจุดตรวจต้องมีจุดตรวจ ช้อนส้อมจานคนละชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยตั้งแต่ที่ผ่านมาเดือนกว่าเงียบ แทบจะนอน
ถ้าเรายังไหวกันอยู่เราก็จะดูแลพวกเขาน้องที่เป็นคนบริการก็ดี
หรือว่าอยู่ในครัวก็ดีหรือทุกตำแหน่งนะครับ
เราก็เลยเข้าใจครับว่าวันที่เรารู้สึกว่าเราลำบากมันเป็นยังไง
แล้ววันที่มันไม่มีจริงมันรู้สึกยังไง อืมนะคะส่วนเรื่องงานไม่ต้องพูดถึงนะคะพี่บอยบอกว่าเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงมาห้าสิบเก้าวันเต็มแล้วนะคะ เกือบสองเดือน
ตอนนี้เริ่มคุยกันไปถึงรอยกระทงแล้วอะครับ
ไหมนะคะจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้หรือเปล่าไปลองฟังกันหน่อยค่ะ ตอนนี้เริ่ม
คุยกันไปถึงลอยกระทงแล้วครับ ว่าจะได้ร้องเพลงกันไหม ว่าจะมีได้ไหม
กองยาวค่ะแต่ว่า นโยบายรู้สึกว่าจะมีการผ่อนลงบ้าง
น่าจะเป็นกลางเดือนนี้ค่ะก็จะเริ่มถ่ายทำแล้ว
นักแสดงทุกคนไปตรวจก่อนเพื่อเป็นการยืนยันว่าเออเราไม่ติดนะ
ไม่ค่อยจะ อาจ แต่ถ้า ปุ๊บปั๊บก็ตามนั้น

ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะร้านอยู่แถวพุทธมนตรสายสี่นะคะ
ก็เปิดแล้วนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรรักษาความปลอดภัยอย่างดีเลย
คือมีมาตรการตามที่ทางภาครัฐเขากำหนดไว้
เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมคนในวงการบันเทิงเนี่ยอีกหนึ่งอาชีพเสริมก็คือการเปิดร้านอาหารนะคะ
แล้วตอนนี้ทางภาครัฐเองเขาก็ผ่อนปลนในเรื่องนี้แล้ว
แต่ว่าทุกร้านที่เตรียมเปิดเนี่ยเขาก็เตรียมตัวที่จะรองรับสำหรับผู้บริโภคอย่าง เต็มที่โดยเฉพาะ ค่ะ